คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องราวของฝรั่งคนนี้ค่ะ
เขามาจากเยอรมนีนะคะเขามาอยู่ในบ้านเรา
เริ่มเรื่องก็คือเขาดังในโลกออนไลน์ โอ้โหเป็นเน็ตไอดอลเลยละมั้ง ครับ
คือเขามามีภรรยาเป็นคนไทยแล้วก็มาช่วยภรรยาขายไก่ย่างไก่ปิ้งอะค่ะ
ก็ยืนปิ้งไก่ขายคนก็แชร์กันว่าโอ้โหฝรั่งหล่อจังเลย
มาช่วยเมียปิ้งไก่ขายอย่างนี้เขาบอกว่าหล่อเหมือนพระเอกหนังฮอลลีวูด
ใช่เนี่ยขยันทำมาหากินช่วยเมียอะไรอย่างนี้ค่ะ
เมียคนไทยมาปิ้งไก่ขายตามริมทาง เออ ครับ ใช่ แต่ทีนี้คุณผู้ชม
เรื่องมันไม่ได้จบแค่ความเป็นเน็ตไอดอลไปไปมามา
ตำรวจสอบประวัติผู้ชายฝรั่งคนนี้ อ้าวเป็นผู้ต้องหาหนีหมายจับของตำรวจสากล อ่า
ติดสื่อลามกอนาจารย์เด็กอะไรแบบเนี้ย คือพอตำรวจเขาเห็นข่าว
ใช่ ลองดูสื่อประวัติเขาเขาก็เลยลองเอ๊ะลองดูหน่อย
ทีนี้ค่ะตำรวจก็ต้องไปจับกลุ่มครับทีเนี้ยการจับกลุ่มตำรวจบอกว่า
ไม่ง่ายเลยคุณผู้ชมค่ะฝรั่งคนนี้เขาหลบซ่อนตัวอยู่ในป่า
หลบอยู่ในบึงน้ำใช้ท่อยางคาบเอาไว้ที่ปาก
แล้วก็โผล่ออกมาเหนือน้ำแล้วอยู่ในน้ำแบบนั้น
สองวันคุณภาคภูมิเพื่อหนีตำรวจอะ
เดี๋ยวฟังการแถลงของตำรวจดูหน่อยค่ะ
ได้รับโทรศัพท์จากลูกว่าจะขอมอบตัวตอนเช้า
แต่มีเงื่อนไขว่าให้สถานทูตเข้าไปรับตัว
เราเลยถอนกำลังออกมาไล่สถานทูตเข้าไป
แล้วสถานทูตก็รับตัวมาให้เราจับกลุ่มสถานทูตก็เลยถามว่า
คุณอยู่ยังไงไม่ให้โดนจับเขาบอกเขาดำน้ำอยู่
เจ็ดแปด ชั่วโมงโดยใช้สายยาง เราก็เลยจับกลุ่มข้อหาหลบหนีเข้าเมือง
ตอนนี้ตัวอยู่ในห้องกักเพื่อรอผลักดันส่งกลับเยอรมัน
เนี่ยค่ะตำรวจแถลงนะคะการจับกลุ่มตัวนาย
อายุสามสิบสี่ปีค่ะเพราะว่าตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
เขาได้รวบตัวเอาไว้ได้นะคะหลังจากไปซ่อนตัวอยู่ในบึง
ภายในสวนสาธารณะแห่งหนึ่งในอำเภอปากช่องนครราชศรีมา
พันธุ์ตำรวจเอกเจนกมลคำนวณรองผู้บัญชาการสำนักงาน
ตรวจคนเข้าเมืองเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะอย่างที่บอกว่าคดีนี้
มันเริ่มต้นจากในโลกโซเชียลที่ชาวเน็ตเนี่ยแชร์กันภาพฝรั่งหนุ่มคนนี้
ช่วยภรรยาสาวไทยปิ้งไก่ขายย่าง ปิ้งไก่ย่างขายเนี่ยนะคะ
บริเวณหน้าทางเข้าหมู่บ้านจัดสรรโรงทอกระสอบปากช่อง
ก็ในธรรมนองที่ว่าเออฝรั่งคนนี้น่ารักจังเลยหล่อด้วย
ช่วยเมียทำมาหากินคนก็ไปซื้อไปอุดหนุนกันเยอะ
แล้วก็บอกว่าฝรั่งคนนี้รูปหล่อจนโอ้โหในโลกออนไลน์พูดถึงกันเยอะมากเนี่ยค่ะ
เราเทียบให้ดูเหมือนดาราฮอลลีวูดเลยเนี่ยนะคะ
แต่ว่าทีนี้ค่ะตำรวจเขาบอกว่าสตมเขาก็เลยไปตรวจสอบ
ประวัติของฝรั่งคนนี้ ทำให้รู้ว่าเขาเป็นผู้ต้องหานะคะ
หนีคดีมีหมายจับเยอะเลยอะค่ะ ครับ
หนีคดีหมายจับของตำรวจสากลหลายคดีมากคือในประเทศเยอรมนีเนี่ย
เขาโดนคดีทั้งปล้นทรัพย์ ลักทรัพย์ ค้ายาเสพติดทางอินเทอร์เน็ต
มีสื่อลามกอนาจารย์เด็กไว้ในครอบครองและเผยแพร่
แล้วก็ในส่วนของประเทศไทยเขาก็ตกเป็นผู้ต้องหา
คดีบุคคลต่างด้าวเดินทางเข้ามาและอยู่ในราชนาจักร
โดยไม่ได้รับอนุญาตตอนนี้อยู่ในสถานกักตัวนะคะ
เพื่อส่งตัวต่อไปที่เยอรมนีอืม
ทีนี้ค่ะตำรวจบอกว่าการจับตัวเนี่ยมันยากนะไม่ใช่ง่ายเลยค่ะ
เพราะว่านายแม็กซิมิเลียนคนนี้เนี่ยหลบหนีตำรวจเขาสะกดรอย
นายคนนี้ไปอยู่ในป่าแล้วก็ใช้วิธีดำน้ำกบดานนะคะ
ออกปุ๊บเนี่ยเฟิร์นเซิร์ฟเนี่ยหลบหนีจากปากช่องเลยนะครับจากจุดเดิมเลย
ไปอยู่ที่อื่นเราไปล้อมจับกลุ่มอยู่สองวัน
เฟิร์นเซิร์ฟเนอร์เนี่ยหลบหนีไปในคูน้ำซ่อนตัวอยู่สองวันนะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยเขาทนการกดดันไม่ไหวก็ได้ ประสานสถานทูต
เขามีโทรศัพท์อยู่ในมือเนี่ยนะครับแต่เขาปิดเครื่อง
เขาจะโทรออกเขาถึงจะเปิดเครื่องว่าเขาไม่ไหวแล้วเขาขอออกมามอบตัว
ไม่ไหวแล้ว ค่ะหิวข้าวบอกว่าหิวจนต้องออกมา
คนนี้นะครับท่านผู้ชมครับก็เริ่มจากตำรวจนำหมายค้นไปที่บ้าน
ซึ่งมีป่ากกแล้วก็มีบึงน้ำขนาดใหญ่อยู่ที่นั่น
ตำรวจก็ไม่รู้ว่าหายไปไหนนะก็พยายามแกะรอยตามจุดต่างสถานที่ต่าง
เขาจะใช้ท่อสายยางเป็นที่หายใจ
จะนอนอยู่ในบึงน้ำเนี่ยอยู่สักประมาณวันหนึ่งก็คือเจ็ดแปดชั่วโมง
ในช่วงกลางวันที่ตำรวจมา
พอตกดึก เห็นว่าตำรวจถอนกำลัง ก็จะขึ้นมาจากบึง
แล้วก็ซ่อนตัวอยู่แถวป่ากก ทำแบบนี้อยู่สองวัน
กลางวันอยู่ในน้ำค่ะหายใจทางท่อกลางคืนขึ้นมาอยู่ในป่าโอ้โห
แต่ว่าทนไม่ไหวฮะสองวันทนไม่ไหวหิวฮะ ก็เลยออกมา
แล้วตำรวจก็สามารถจับกลุ่มตัวได้ในที่สุด
ค่ะโอ้โหนายแม็กซิมิเลียนคนนี้ไม่ธรรมดานะคะ ครับ
จากวิธีการหลบซ่อนตัวของเขาวิธีการเดินทางเข้ามาในประเทศไทย

เมื่อสองปีก่อนค่ะนายแม็กซิมิเลียนเนี่ยได้เดินทางไปที่สปลาว
ก็ผ่านด่านที่จังหวัดนครพนมแล้วก็กลับมาเมืองไทย
ด้วยวิธีการพายเรือพายเรือข้ามแม่น้ำโขง
ก็ปรากฏว่าอ๋อนายแม็กซิมิเลียนคนนี้ออกจากประเทศไทยไปแล้ว
แต่ตำรวจบอกว่าอ้าวมาเห็นข่าวอีกทีก็คือในโลกโซเชียลไง ปิ้งไก่เหรอ
ขอบคุณชาวเน็ตนะคะ ที่ทำให้จับคนร้ายได้นะคะ
ก็เลยยังรู้ว่าอ๋อไม่ได้ออกเมืองไทยไปไหนหรอก
ยังอยู่ในนี้ช่วยภรรยาปิ้งไก่ขายอยู่
ตำรวจก็เลยดำเนินคดีในส่วนของเมืองไทยเนี่ยค่ะ
ก็เป็นคดีข้อหาเป็นบุคคลต่างด้าวเดินทางเข้ามาและอยู่ในราชนาจักร
โดยไม่ได้รับอนุญาตส่วนคดีอื่นอื่นที่เยอรมนีเนี่ย
ก็ต้องมีการส่งกลับไปที่ประเทศเขาก็ไปรับโทษในประเทศเขาต่อไป
คือแกล้งเดินทางออกไปลาวผ่านด่านตม จะได้มีหลักฐานว่าออกไปแล้ว ค่ะ
ใช่แต่จริงพายเรือกลับมาค่ะ

ตำรวจตรวจสอบอ้าวก็นี่ไงออกไปแล้วใช่ไหมฮะ
แต่ทีนี้ข้อหาต่างเนี่ยดูแล้วโอ้โหมันก็ข้อหาหนักแล้วก็หลายคดีนะครับ
ล่าสุดมีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่เขาใช้ชื่อเฟซบุ๊กนะไม่รู้ว่าจะชื่อไปเหมือนกับ

แล้วมีเว้นวักอะไรแบบนี้นะครับก็ไม่รู้ว่าไปเหมือนใครอะไรยังไง
อาจจะเป็นนามสมมุติของเขาก็ได้แต่ว่าผู้หญิงคนนี้บอกว่า
ข่าวที่ออกมาเนี่ยว่าชายชาวต่างชาติคนนี้
นายแม็กซิมิเลียนที่เป็นแฟนของเขา
ไปผัวพันกับยาเสพติด ไปเอาข่าวมาจากไหน อืม
เพราะว่าโดนคดีแค่วีซ่าขาดแล้วไม่ได้ต่อค่ะอ่า
ไม่ได้ว่ามีข้อหานักหนาสาหัสอะไรขนาดนั้นนะครับอ่า
เรื่องของการถูกทางเยอรมันไล่จับกลุ่มอะไรก็ไม่มีนะครับ
เป็นเพียงแค่การไปมอบตัวกับสถานทูตอ่า
เกี่ยวกับเรื่องของ วีซ่าขาดเอกสารจากตมต่าง
ไปลงสำนวนว่าถูกจับกลุ่มอะไรก็ไม่ใช่ อืม
เหมือนกับพยายามจะชี้แจงว่าข้อหามันไม่ได้หนักขนาดนั้น
แล้วก็บอกว่าไม่มีหรอกไอ้ข้อหาชิงทรัพย์ลักทรัพย์คลิปอนาจารย์
ใครเป็นคนเผยแพร่เรื่องนี้ไปเอาหลักฐานมาสิอะไรแบบนี้
แล้วถ้าแฟนเขามีคดีผัวพันค้ายาเสพติดทำไมตอนที่ถูกพวกคดีวีซ่าขาด ศาลทำไมถึง ไม่จับตัว
อืมอ่าถึงปรับอะไรพวกเนี้ยนะครับอ่า
เอาเป็นว่าเขาออกมาชี้แจงณขณะนี้ผ่านเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กหนึ่ง

ข้อที่จริงมันจะเป็นยังไงแต่ข้อหาทั้งหมดในตำรวจเขาแถลงนะ
ใช่ค่ะ วันนี้ตำรวจเขาแถลงนะครับ